สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะที่ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันคือหมอกหรือฝุ่น
หายใจกันลำบากมากมาก วันนี้เป็นปรากฏการณ์ว่าแล้วมันจะไม่เพิ่งเริ่มอย่าง อืม
หนูท้องเนี่ยต้องระวังอย่างสุด ขอพูดกันถึงหน้ากากอนามัยก่อนเนาะ ว่า ค่ะ ค่ะ
ก่อนนั่นเองนะเดี๋ยวจะกลับมาเล่าไล่เรียงให้ฟัง ค่ะ

สถานการณ์น้ำท่วมอะนะคะมีน้ำท่วมก็คือมาจากแม่น้ำชีที่เอ่อล้นเข้ามา
ก็ทำให้สองหมู่บ้านที่มหาสารคามเนี่ยน้ำท่วมซึ่งชาวบ้านบอกเลยนะคะ
ว่าจริงจริงเขาท่วมกันมาเนี่ยเกือบสองสัปดาห์กันแล้วอะค่ะผู้สื่อข่าวก็ลงไปนะคะ
ไปดูน้ำท่วมที่จังหวัดมหาสารคามกันคือน้ำจากแม่น้ำชีนะคะ
มีการเอ่อท่วมบ้านโนนนกหอแล้วก็บ้านโนนสุวรรณตำบลยางน้อย
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามมาเกือบสองสัปดาห์แล้วอะค่ะ
โดยสองหมู่บ้านก็คือสองร้อยห้าสิบครัวเรือนเนี่ยมีการอบพยพหนีน้ำท่วมมา
ซึ่งน้ำท่วมบ้านนี่จนมิดหลังคานะคะอาศัยอยู่ไม่ได้
ก็จำเป็นที่จะต้องอบพยพกันออกมาอาศัยอยู่ที่เต็นท์บนถนนเรียบคลองชลประทาน
ซึ่งผู้ประสบอุทกภัยที่ยังอาศัยอยู่ในหมู่บ้านถ้ำกลางน้ำท่วมสูงกว่า หนึ่งจุดแปด เมตร
ประมาณสักสิบครัวเรือนเนี่ยค่ะ ก็วิธีการเขาก็ต้องนั่งเรือ
เวลาจะไปไหนมาไหนจากการออกไปสำรวจเนี่ย
เพราะว่าท่วมหมดนะคะทั้งหมู่บ้านเนี่ย
ต้องอาศัยเรือในการเข้าออกอย่างเดียวเลย ชาวบ้านในพื้นที่เขาคาดการณ์เอาไว้ว่าอีกประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ยค่ะ
น้ำถึงจะลด ช่วงนี้ก็เรียกว่าอาศัยกินนอนที่จุดอพยพกันไปก่อน
สำหรับสถานการณ์อุทธกภัยที่จังหวัดมหาสารคามเองมีกว่าสี่อำเภอ
ไม่ว่าจะเป็นอำเภอโกสุมพิสัยอำเภอกันธรวิชัยอำเภอเมืองมหาสารคาม
แล้วก็อำเภอเชียงยืน สี่สิบหก ตำบล ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่บ้าน ห้า ชุมชน
เรียกว่าหมู่บ้านเนี่ยถูกตัดขาดไป สิบสี่ ตำบลนะคะ ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบห้า ครัวเรือน
แล้วมีผู้เสียชีวิตด้วยเก้าคนในจุดนี้ใช่ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้พี่ไปถามคนเข้าไปน้ำท่วมมา
ค่ะ อุบล เราเห็นแต่ภาพใช่ไหม เขาบอกว่าถ้าสมมติทีวีเนี่ยมีกลิ่นมีเสียงได้ อืม
ชาวบ้านทุกคนคงจะตะโกนออกมาว่าไม่ไหวแล้ว คือโอเคล่ะ กลิ่นมันฟุ้งอะเนาะ
สถานการณ์มันแตกต่างนะตอนที่มีฝนเขาบอกฝนอย่างที่โชคดีโอเค
ความเลวร้ายคือระดับน้ำมันเพิ่มความเดือดร้อนมันมากขึ้นแต่มันไม่เน่า
มันก็จะเหมือนกับเอาเอาน้ำเดิมออกไปถูกต้องไหมคะแล้วก็เพิ่มน้ำใหม่ อืม
มันจะไม่เน่าอย่างน้อยแต่ปรากฏว่ามันไม่มีฝนเราก็ดีใจว่าโอเคล่ะ
ที่รัฐบาลพูดว่าแนวโน้มดีขึ้นแนวโน้มดีขึ้นทุกอย่างจะดีขึ้นดีขึ้น
แต่ปรากฏว่าน้ำมันขังอะมันอยู่ไปคือมันระบายระบายได้น้อย
เนื่องจากระดับน้ำของแม่น้ำอะไรนะแม่น้ำ แม่น้ำชี แม่น้ำ ค่ะ
กับเวลาที่เขาจะปล่อยลงลงโขงคือระดับน้ำมันเท่ากัน
มันก็จะไม่ ไม่ลง ไม่ไหลลงไป คราวเนี้ยเขาเลยบอกว่าเฮ้ยไม่ ได้ อืม
ไม่เคยเกิดปรากฏการณ์เรารู้ว่าตอนนี้น้ำท่วมทั่วโลก
ใช้คำว่าทั่วโลกนะฮะแต่ไม่เคยมีน้ำท่วมที่ยาวนานและขังนานขนาดนี้
พอมันขังนานเนี่ยกลายเป็นว่าน้ำมันเน่า
กระทั่งปลาที่มันแบบว่าอยู่ในนั้นนะคะมันยังตายเลยมันยังตายเลย
ใช่ใช่อย่างสิงห์บุรีเองอะค่ะที่อำเภอเมืองนะคะ
ชุมชนบ้านหนองแคร์บ้านแคร์เนี่ยค่ะจุดที่ถูกน้ำท่วมตั้งแต่สิบเก้ากันยา
อันนั้นน่ะก็คือว่าตอนนี้ต้องบอกว่าระดับน้ำมันลดลง
แต่ว่ามันค่อยลดมันไม่ได้ลดแบบในปริมาณที่มันเร็วแล้วแบบทั้งหมดที่เป็นอยู่ลดลงอย่างนี้ค่ะ
ประชาชนก็ยังคงต้องใช้เรือในการเข้าออกในชุมชนนะคะ โดยหลายบ้านตอนนี้ก็มีการเริ่มมาไล่ขัดบ้านตามระดับน้ำที่มันลดนะคะ
ส่วนบ้านเรือนประชาชนที่เป็นบ้านไม้สองชั้นอันนี้ได้รับความเสียหายหนักเพราะว่าน้ำเข้าท่วมถึงชั้นสอง
ตัวบ้านอะ ทำให้พื้นไม้เนี่ยมันบวมหมดเลยอะค่ะ สำหรับเส้นทางจราจร
สัญจรต่างเนี่ยก็ที่ปิดเอาไว้หลายจุดในช่วงที่มีการน้ำท่วมนะคะ
ตอนนี้แขวงทางหลวงสิงห์บุรีก็มีการทำการเคลียร์กระสอบทรายคันป้องกันน้ำ
เพื่อที่จะให้เส้นทางต่างสามารถที่จะกลับมาใช้งานได้อย่างปกติอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งสถานการณ์รุ่มน้ำเจ้าพญานี้ต้องบอกว่าหลังจากที่เขื่อนเจ้าพญาจังหวัดชัยนาทได้ลดการระบายน้ำลงอย่างต่อเนื่อง
ก็ส่งผลให้น้ำในแม่น้ำเจ้าพญาจังหวัดสิงห์บุรีลดระดับลง ในบางพื้นที่อย่างเช่นริมแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยน้ำลดลงนะคะ
ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร แต่บางจุดที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำอันนี้น้ำก็ยังคงท่วมสูง
แล้วก็เริ่มส่งกลิ่นเนี่ยค่ะอย่างที่บอกเพราะว่า มันนานเป็นเดือนแล้วนะคะ
เดือนกว่าแล้วด้วยใช่สิบเก้ากันยา
แล้วท่วมมาตลอดน้ำเวลามันลดอย่างที่บอกไปค่ะมันลดทีละแบบนิดๆแต่มันจะมันท่วมทีนึงเกือบสอง เมตร อย่างเงี้ย เป็น เมตรใช่
ใช่นั่นแหละค่ะ เนอะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเรื่องที่คนกำลังไปดู
เขาบอกว่ามันยังอีกหลายจังหวัดมากนะฮะที่ตอนนี้น้ำกำลังท่วมอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
จริงก็เลยส่งได้แต่ส่งกำลังใจไปกับให้ทุกจังหวัด
กระทั่งตอนแรกเรารู้สึกว่าจะต้องส่งเฉพาะอีสานใช่
เขาบอกใกล้ใกล้อายุทยาเนี่ยใกล้กรุงเทพซะเปล่าอืม
สามเดือนแล้วพี่ ก็ยังคง คือขอแบบว่าพูดไปถึงพะเนียดช้าง
ค่ะ เขาอพยพช้างกันไปตั้งแต่แบบกลางเดือนที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งพะเนียดช้างเองน้ำท่วม
แบบพอไม่ไหว แล้วก็บอกว่าเราก็ลืมไปว่าถ้าสมมติคุณมีโอกาสไปแบบว่า
โอเคถ้าสมมุติแต่พูดถึงเราเคยทำพะเนียดช้างเนี่ย ถ้าเอาเรื่องความเชื่อ
คุณไปขอหวยที่สารประกรรมอะมีโอกาสถูกเพราะว่าเขาจะเอาวิญญาณช้างเก็บไว้ตรงนั้นเยอะ
แต่ปรากฏว่าคือถ้าสมมุติที่จะพูดถึงความเชื่อเนี่ยอย่างน้อย
ช้างมันไม่ได้กินทีละกิโลสองกิโลเนอะใช่ช้างตัวหนึ่งมันกินเยอะเยอะเยอะ
แล้วบางตัวเนี่ยคือเจ้าของก็บอกมันไม่ไหวแล้วอะคือเจ้าของประเทศช้างที่อายุทยา
คือช้างมีตั้งกี่เชือกอะ ค่ะ เพราะเขาทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
แล้วสามปีผ่านมาโอ้โหเป็นเป็นหลายร้อยอืมสามปีผ่านมาคือเขาก็ต้อง
คือช้างมันไม่ใช่ช้างช่วงโควิดช้างจะหยุดกินอะจริงมันก็ไม่ได้หยุดกินแล้วตอนเนี้ย
มันเคราะห์ซ้ำกรรมซัดโดนน้ำท่วมอีก จริง ค่ะ ธุรกิจต่างๆที่ทำก็ทำไม่ได้
อย่างปากเกร็ดเองอะพี่เห็นไหมชาวบ้านเขาช่องเขาแบบไม่ได้ขายของกันมากี่เดือนแล้ว
เพราะว่าน้ำมันท่วมนักท่องเที่ยวเข้าไปไม่ได้เลย
เขาบอกว่าเกาะอะไรนะที่ขนมไทยอร่อยอร่อยอะเกาะเกร็ดเกาะเกร็ดใช่ไหม
อยู่นนทบุรีเนี่ย น้ำท่วมมาสามเดือน ที่เขาบอกขนมไทยอร่อยอร่อย ขนมอะไรพวกเนี้ยตรงนั้นนะ
นมพวกเครื่องไข่พวกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาทำอะไรกันไม่ได้เลย ใช่
แต่ก็เข้าใจว่าวันนี้มันเป็นแบบสถานการณ์ของเอลนิโย แต่มันก็ต้องหาทางออกจริงนะ
มันเหมือนแบบว่าไม่เหมือนเขาบอกว่าทุกคนรู้สึกว่าถูกถูกทอดทิ้งอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะก็ต้องเยียวยา ดูเรื่องฝุ่นหน่อยที่พี่
อันนี้คือแสบจมูกจริงจริงนะ จริงอืมมิ้นนะคะจมูกเลย
เมื่อวานที่ฉันรู้แล้วทำไมเธอถามมาเสียงแปลกมาฉันก็ตรวจโควิดห้าหกรอบ นั่น

มันคือฝุ่นจริงคุณลองดูว่าหายใจทุกวันนี้
หายใจไม่เต็มปอด แล้ว ก็ไม่ส่ นับสนุนให้คุณหายใจเต็มปอดด้วย ไม่ทั่วท้อง ใช
เพราะว่าถ้าสมมุติคุณหายใจเต็มปอดวันนี้

แต่เขาแปลกอย่างหนึ่งว่าถ้ายิ่งหายใจเยอะเท่าไหร่
เหมือนกับเรายิ่งเอาฝุ่นเข้าปอดมากแค่นั้น
เนื่องจากอนุภาพของ สองจุดห้า เนี่ยมันเล็กเหลือเกิน

ซึ่งวันนี้นะฮะศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร
เขาบอกเลยว่าสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน
มีค่าเกินมาตรฐานจำนวนสิบห้าพื้นที่ฮะ

เขตปฐุมวันเขตคลองศาลบางกอกน้อยภาษีเจริญบางพลัดบางขุนเทียนเขตสาทร
บางซื่อเขตบางกอกใหญ่เขตตลิ่งชันทวีวัฒนาหนองแขม

ปรากฏว่าเขาตรวจวัดได้เนี่ย ยี่สิบเก้าถึงเจ็ดสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร

มวลอากาศเย็นคือโอเคความโชคดีของเรา
เราอาจจะแอปว่าอากาศจะเย็นลงค่ะ

ทำให้เพดานของอากาศเนี่ยมันจะต่ำลง

มันก็เลยจะทำให้เกิดสะสมนะฮะ
สะสมเนี่ยฝุ่นปริมาณสะสม

ประชาชนสามารถตรวจสอบคุณภาพอากาศ

ถ้าเรามีผู้เท่าผู้แก่พ่อพ่อ

ซึ่งมันมีผลต่อไม่ใช่หมอก

เพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงปลายปีเราก็ได้ใช้กัน
จากนี้เมื่อก่อนเท่ากับทั้งปีเนี่ยจะมีเหตุการณ์แบบนี้

ไฟป่าจะช่วงปลายไปถึงต้นปีเนอะใช่ไฟป่าน่าจะดีขึ้นเป็นอย่างนี้

ที่แบบต้องใช้ชีวิตข้างนอกการออกกำลังกายกลางแจ้งหรืออะไรที่ต้องใช้อย่างนี้ก็
อาจจะต้องแบบหลีกเลี่ยงหรือถ้าจำเป็นจริงก็อย่างที่บอกต้องใส่แบบว่าหน้ากากอนามัยที่มันป้องกันฝุ่นได้
โดยเฉพาะอันนี้คนกรุงเทพ หน้ากากเนี่ย ตาย ตายไม่ได้อะ หายใจไม่ออก ใช่
คือวันนี้คนกรุงเทพลำบากนะฮะ อืมอุ้ยจริงจริงก็หลายเมืองใหญ่บ้านเรา
ส่วนใหญ่ที่ที่เจอหนักก็จะมีกรุงเทพเชียงใหม่ ฝั่งเหนือเหนือนี่ก็จะโดนหนักเหมือนกัน
เพราะว่าอากาศเย็นลงมาก่อน เอ๊ะแต่วันนี้ก็เป็นวันวันอะไรนะ
พระพระอาทิตย์อะไรของเธอคือแองจี้ พจน์อานนท์โทรมาเธอเธอ
วันนี้เขาวันอะไรกันอะราศีบอกพดพดพดฉันยังไม่รู้เลยมีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ให้คนบอกว่าวานขอเงินพระจันทร์กันวันนี้
นี่วัดพระแม่รัศมีอินเดียเขาอินเดียเขาไปกันอะ
แล้วก็แม่ก็บอกว่าวันนี้ขอเงินพระจันทร์
เขาเชื่อว่าพระจันทร์เนี่ยเป็นเกี่ยวกับให้เงิน
ซึ่งจริงนี่ดีกว่าบูชากระเทยกว่าต้องให้เงินง่ายกว่าไหม

แต่วันนี้ลองดูซิว่าเขาบอกเป็นวันอะไรที่แบบว่า
วันเกี่ยวกับพระอาทิตย์ทรงกฎ

ครบทรงชาติกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมากันฮะ

นี่คือเรื่องตำรวจเรื่องคนในเครื่องแบบนี้

ล่าสุดที่จังหวัดตรัง
หน่วยสวาสตร์เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการด้วย
รัวยิงในผับตายไปหนึ่งเจ็บอีกสอง

เขาบอกหูนี่มันมันอะไรกันอะ
มาแบบต่อเนื่องมาทุกภาคไปทุกภาคเลยจริงเหรอ?

คือตำรวจเขาได้รับแจ้งมาว่ามีเหตุยิงกัน
จนมีคนตายไปหนึ่งเจ็บอีกสอง
ตำรวจก็รีบลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปถึงเนี่ยเขาบอกลูกค้าเนี่ยวิ่งกรวนออกมานอกร้าน

ที่พื้นภายในร้านใกล้กับโต๊ะเนี่ยค่ะ

ชื่อนายจิตกรคงจันทร์หรือนายขาวอายุสามสิบสองปี

เป็นคนสนิทนักการเมืองท้องถิ่น
แล้วก็บุคคลที่มีชื่อเสียงของจังหวัดตรังด้วย
โดนยิงเข้าไปเก้านัดนะคะ

รวมทั้งหมดรัวไปเก้านัดนะคะ

ภาพด้านซ้ายคือคนก่อเหตุนะคะ
จ่าสิบตำรวจชุติพลหน้าแก้ว

เป็นช่วยราชการชุดปฏิบัติการพิเศษ

คือใช้เงินส่วนตัวซื้อจากสวัสดิการของรัฐ
ก็เป็นปืนของเขาซึ่งเจ้าหน้าที่อะเขาเก็บปืนเอาไว้

เข้าไปยื้อแย่งปืนจากผู้ก่อเหตุมา

หนีไป ส่วนคน
เจ็บเนี่ยนะคะก็คือเพื่อนคนตาย
ชื่อเอกพฤษหรือว่าชื่อต้อม
โพกซ้ายหนึ่งนัดกับข้อเท้าซ้ายอีกหนึ่งนัด
และมีอีกคนนึงที่เจ็บคือโดนลูกหลง

ตอนนี้คนบาดเจ็บเนี่ยก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วแหละ
ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมสิบเอ็ดปลอกตกอยู่
หัวกระสุนหนึ่งหัวกระสุนที่ยังไม่ได้ใช้อีกหนึ่งนัด
ปืนที่ใช้เป็นปืนกล็อกเก้ามมนะคะก็ ยึดของกลางไว้ได้แล้วเพราะมีการยื้อแย่งกัน
แล้วก็ในแมกกาซีนยังมีกระสุนเหลืออีกลูกหนึ่งด้วยค่ะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยจ่าเบิร์ตในตำแหน่งคือผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม
สภบ้านหนองเอื้องจังหวัดตรังปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรังก็คือสวาท
เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องคือคนเจ็บและคนตายสามคนเขามานั่งกินกันอยู่ที่ร้านนี้
ส่วนคนก่อเหตุก็คือจ่าเบิร์ตกับเพื่อนตำรวจอีกคนนึงก็มานั่งดื่มที่ร้านนี้เหมือนกัน
ซึ่งเขาบอกว่าจ่าเบิร์ตอะเคยเป็นกาดอยู่ร้านนี้มาก่อนก็คงจะสนิทคุ้นเคยแหละก็มานั่งดื่มกัน
แล้วทีนี้ก็ไม่รู้ว่าอีท่าไหนจริงเพราะว่าก่อนหน้านั้นตำรวจลงมาตรวจรอบหนึ่งแล้วประมาณสักสี่ทุ่ม
ตอนนั้นไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรตำรวจก็กลับไปดูความเรียบร้อยตามปกติ
กะว่าเดี๋ยวมาตรวจอีกทีใกล้ร้านเลิกปรากฏว่าไอ้ช่วงที่ตำรวจกลับไปแล้วอะ
แล้วก่อนที่จะลงตรวจอีกทีเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ขึ้น
เพราะว่ามีพยานเห็นเหตุการณ์เยอะ
ตอนนี้เรียกสอบปากคำพนักงานในร้านไปเจ็ดปากแล้วนะคะ
แล้วก็ได้คุยกับเพื่อนคนเจ็บเพื่อนคนตายแล้วด้วยเหมือนกัน
ก็ไม่น่าซับซ้อนคงเขม่นกันในร้านนั่นแหละ
คือพอเหตุการณ์เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย
คนก็แตกตื่นกันหมดกาดของทางร้านนะคะ
ก็รีบตะครุบตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็แย่งปืนจากมือมาได้
ทำให้จ่าเบิร์ตกับเพื่อนที่มาด้วยกันที่เป็นตำรวจอะ
วิ่งหนีกันออกไปก็คือตอนนี้ขับรถหลบหนีไปยังจับตัวไม่ได้เลยนะคะ
ตำรวจตอนนี้มีการประสานไปที่ภรรยาแล้วก็แม่ของจาเบิร์ตแล้ว
แต่ก็ยังไม่มีคือเขาบอกเขาก็ยังติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
แล้วก็ยังไม่ได้มีการประสานจะมอบตัวอะไรยังไง

โดนไปสามข้อหานะสำหรับหมายจับคือ
ฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าแล้วก็พรบเรื่องของอาวุธปืน
ก็อย่างที่บอกว่าปืนเนี่ยเป็นปืนส่วนตัวใช้เงินซื้อจากสวัสดิการนะคะ
ถามว่าคนที่รู้จักจ่าเบิร์ตลักษณะนิสัยเป็นคนยังไง
เป็นคนแบบชอบความรุนแรงเป็นคนเครียดเป็นคนอะไรหรือเปล่า

บอกว่าเป็นคนดีความประพฤติดีเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ
อยู่สพบ้านหนองเอื้องที่อำเภอปะเหลียนไม่ได้อยู่สพเมืองตรัง
แต่ทุกคนเนี่ยสังเกตดิ เวลาที่เกิดเหตุปุ๊บ
เวลาไปกับเฮ้ยเหรอวะทำไมเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนนิ่งเขาเป็นคนเงียบ

แต่ต้องบอกแบบเนี้ยว่า คือเขาอาจจะดีกับกับเพื่อน
อาจจะดีอาจจะเป็นลูกที่ดีของครอบครัว

แต่อาจจะไม่ใช่คนดีสำหรับคู่อลิหรือคนอื่นหรืออะไรอย่างนี้ไง
คือตอนอยู่กับเราเขาก็ดีอะแต่ตอนตอนออกไปอยู่คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ดีแบบนั้นอะ
เราสรุปลองดูไล่เลียงเหตุการณ์ทั้งหมด
คนที่ก่อเหตุส่วนใหญ่จะมีแต่บอกว่าเขานิ่งเขาเงียบ

อย่างกรณีนี้อย่างเมื่อก่อนเราบอกเรื่องพกอาวุธถูกไหมคะ
สมมุติถ้าเป็นเป็นไม้เป็นเป็นมืออะไรอย่างนี้ก็แค่ตัด

มีอำนาจในการที่จะมีอาวุธไว้ในครอบครองแล้วแต่แต่ไม่ยับยั้งชั่งใจ เนี่ยดูข่าวใหญ่ๆที่เกิด
เจ้าหน้าที่หมดนะ ใช่เพราะเขามีอำนาจไงพี่มดแล้วเขามีของที่เขาจะใช้ได้
มันก็เลยบอกว่าอะไหนถอดบทเรียนถอดบทเรียนถอดสิอันนี้ถอดสิ
อันนี้ต้องถอดไปถึงร้านผับด้วยนะว่าไม่มีการตรวจอาวุธเหรอ
ใครจะพกปืนเข้าไปนั่งกินเหล้าในผับก็ได้เลยเหรอ
แต่เป็นเจ้าหน้าที่ไงมันก็กลับมาว่าเจ้าหน้าที่สามารถพกได้ทุกที่
คือจริงต่อให้เป็นเจ้าหน้าที่ถ้าอยู่นอก เวลา ราชการอะนอก เวลา

คือไอ้ปืนเนี่ยนะต่อให้มีทะเบียนปืนตั้งซื้อมาอย่างถูกต้อง
คุณต้องมีถ้าเป็นคนธรรมดาหนึ่งคุณต้องมีใบอนุญาตพก
พี่ก็เห็นเอาจริงนะ เขาก็พกกันแบบเต็มเหนียว เราเรา ก็ใช่
เราไอ้คำพูดเวลาอ่านกับไอ้การกระทำเราดูการกระทำ
ไม่ต้องไปผับบาคาราโอเกะไปกินร้านอาหารญี่ปุ่น
แล้ว อืมคือมันกลายเป็นใช้ไม่ถูกที่ถูกเวลา แต่ก็คือต่อให้วันนี้คุณตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่
เมื่อวานเนี้ยข่าวอะจับยาบ้าปุ๊บเลยไงมีแปดร้อยแปดเมตร

อืม มัน ตักกะเนอะ

ก็ไหนก็โดนจับอยู่แล้วในข้อหาเสพ
อย่างน้อยก็ขออีกสักแบบ
เขาบอกเขาขอเสพตรงนั้นเลยได้ไหม

สำคัญเขาก็ย้อนกลับไปดูกันอีก
เฮ้ย เป็นเจ้าของธุรกิจนะ
ธุรกิจร้านข้าวต้มชื่อดังระแวกนั้นด้วยนะ

ปั๊บอ่านข่าวปุ๊บแล้วก็ยิ่งเศร้าอีก
เฮ้ย ทุกวันนี้คุณกินข้าวกันมื้อละกี่บาท

ข้าวจานละห้าสิบบาทถูกต้องไหม

อย่าเพิ่งกินไอติมกินไอติมเดี๋ยวอ้วนน้ำตาลสูง
ปรากฏว่าเนี่ยเรากินน้ำกินข้าว
น้ำกับข้าวเนี่ยเจ็ดสิบ วันนี้ยาบ้าเขาบอกว่าไงรู้ไหม ค่ะ เขาบอกว่าถั่วนมก่อน
เขารับมาสิบบาท ขายสิบห้าบาท ขอกำไรเม็ดละห้าบาท ใช่สิบ
เท่าลูกอมสมัยก่อน ถูกในเมื่อเรากินข้าวยังเจ็ดสิบบาทแต่ยาบ้าสิบห้าบาท
สังคมนี้กำลังเป็นอะไร ถูกป่ะ ในขณะที่เรากำลังกินข้าวกันอยู่ข้าวพะโล้ อืม ใช่
จานหนึ่งข้าวไข่เนยหมูสามอะหมูสี่ชิ้นไข่สองลูกก็สามสิบบาทแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
คือตอนนี้คนอยากเห็นมาตรการที่มันชัดเจนแล้วก็จริงจังในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดจากทางภาครัฐ
คือตอนนี้ เข้าใจว่าทางภาครัฐทำงานอยู่แหละเชื่อเชื่อเหลือเกินว่าทำงานอยู่จริงๆ
เพื่อจะเอาจริงเอาจังในการปรับปรามยาเสพติดแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ดูเอาง่ายคนโดนจับยาบ้ามีโอกาสสัมภาษณ์
แรกมันโดนจับยาบ้า หลังๆมันทำอะไร
เข้าคุกนะเข้า คุกไปแปดเก้าปีนะ เกือบสิบปี ค่ะ
ออกมาปุ๊บ ขายเฮโรอีนเลยอะทำไมไม่รู้จัก
ก็ไปอยู่ในคุกก็ไปเจอกับกลุ่มที่ใหญ่กว่า เต็มไปหมดเลย สายเต็มไปหมดเลย

เพราะฉะนั้นอย่างเมื่อวานเนี่ยดูสิโดนจับยาบ้า
เขาไม่ได้กลัวนะอย่างพวกเราเนี่ยโอเคกลัวการเข้าคุก
เพราะเรารู้สึกว่าการเข้าคุกจะมันเป็นยังไงไม่รู้ถูกต้องไหม

แต่พวกเขาเวลาที่เขาโดนเข้าคุกกันปุ๊บเป็นยังไงอะ
ดูสิแปดร้อยแปดเมตรฉันบอกอุ๊ยเลขลาหูเหรอ
เปล่ามันมีตอนแรกสั่งมาแปดร้อยเมตรแต่เขาให้เกินมาแปดเมตร
ก็เลยจะขอเสพก่อนแปดเม็ดต่อหน้าตำรวจตรงนี้

ว้าย โอ๊ย
โทษบางอย่างพอมันดูเบาแล้วมันดูแบบว่าไม่ได้ดูรุนแรงมาก
หรือไปถึงในจุดแบบขนาดนั้นแป๊บนึง
แต่วันนี้ผู้เสพคือผู้ป่วยเดี๋ยวก่อนนะฮะ
ผู้เสพกับผู้ป่วย วันนี้ต้องกลับไปดูอีก

เมื่อก่อนแปดเก้าเม็ดวันนี้กฎหมายเขาเปลี่ยนแล้วนะ
เขาเปลี่ยนมาเป็นผู้เสพหมายถึงคุณมียาบ้าเนี่ย
ติดตัวอยู่มากกว่าห้าเมตร

ก็คือรอบใหม่นี่แหละที่มี

คำว่าห้าเม็ดเนี่ยแต่เธอคิดดูว่าคนเสพปุ๊บ
มันก็บอกมันก็พกวันละห้าเม็ดก็ได้ไหม

มีเซี่ยวเม็ดก็เท่าขายไปเลยดีไหมมันจะได้แบบ

ฉันว่าเครือข่ายใหญ่

พระรู้ไหมว่าตรงไหนขายยาบ้าไปดูพิมพ์ริพายสัมภาษณ์พระ
วันนี้ถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกไปดูพิมพ์ริพายที่พิมพ์ริพายคุยกับพระ
วันนี้คนติดยาเสพติดมาบำบัดเนี่ยอายุน้อยสุดคือสิบขวบนะ
ยาบ้าสิบขวบฉันยังเพิ่งฝึกเป็นกระเทยใหม่เลย
นึกออกหรือเปล่าล่ะ ใช่ไหมล่ะ ลูกนี้ต้องฝึกด้วยเหรอคะ น่ะ
สิบขวบแต่วันนี้เด็กสิบขวบไปอยู่ที่เราคิดถึงภาพสมัยก่อนเนี่ย
เขาเรียกอะไรพระบาทน้ำผู้ วัดพระบาทน้ำผู้ที่เราดูหนังเรื่องน้ำผู้ไหม
ที่ต้องกินยาสมุนไพรแล้วจะอ้วกอ้วกอ้วกอันนั้นคือสิ่งที่เราโตกันมา
ถูกต้องไหมเราก็จะกลัวแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่แล้วไง
ใช่ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนพูดถึงมากเลยนะคะที่คุณครูท่านหนึ่ง เนาะ
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสินนะคะที่เรียกว่าไปย่ำยีน้อง
เพิ่งจะอายุสิบสามเท่านั้นเองนะคะนักเรียนชั้นมหนึ่ง
ซึ่งเป็นนักกีฬาชมรมวิ่งแล้วเขาเพิ่งจะแบบว่าไปเข้าค่าย
ปรากฏว่าคุณครูท่านนี้ ก็เรียกน้องไปที่ห้องพัก
บอกว่าจะนวดให้แล้วก็มีการเรียกนักเรียนไป
หลอกให้ดื่มน้ำผสมอะไรบางอย่างอะค่ะ
น้องเขาก็เลยหลับไปสลบไปพอตื่นขึ้นมาอีกทีเนี่ย
เสื้อผ้าเขาไม่ได้ใส่อยู่อะค่ะแล้วน้องเขารู้สึกว่าเขาเจ็บที่อวัยวะเพศของเขา
ก็เลยมีการไปบอกรุ่นพี่รุ่นพี่เองก็เลยมีการไปแจ้งครอบครัวนะคะ
คุณแม่คุณพ่อครอบครัวเขาก็เลยแบบว่า พาน้องไปตรวจร่างกาย
ปรากฏว่าผลที่มันออกมาเนี่ยคือ มันมีร่องรอยที่อวัยวะเพศฉีกขาด
ผู้ปกครองก็พาไปแจ้งความที่สพกุชินารายที่แรกเลยเรื่องมันดูแบบช้า
เพราะจริงเรื่องมันเกิดขึ้นมาหลายวันแล้วนะคะก็มีการไปร้องที่คุณปวีนา
ก็ให้ไปช่วย ก็เข้าไปช่วยกันทีนี้เนี่ยค่ะ
ล่าสุดนายวัชิระอายุสี่สิบห้าปีผู้ถูกกล่าวหาในคดีข่มขืนเนี่ยนะคะ
ศิษย์ตัวเองก็ระหว่างเข้าค่ายชมรมกีฬาเดินทางมาพร้อมกับทนายความ
เพื่อที่จะเข้าไปมอบตัวกับพันธุ์ตำรวจโททิติพันธ์นิติธรรมสารผล
รองภูมิกับการสภ.กุฉินารายณ์เบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนเขาแจ้งไปสองข้อหาหนักค่ะ
คือกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้า แล้วก็พรากเด็กอายุสิบห้า
ผู้บังคับการตำรวจสพกาลสินเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการบอกว่าเจ้าหน้าที่มีการนำตัวผู้ต้องหาส่งฝากขังที่ศาลกาลสิน
ทีนี้เขาคัดค้านการประกันตัวเพราะว่าเกรงว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
แล้วก็คดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจมากนะคะ
รวมไปถึงผู้ต้องหาเนี่ยเป็นครูที่มีพฤติการที่แบบว่า ใช้แบบอุบายหลอกลูกศิษย์อย่างเงี้ยค่ะ
ที่เขามีความฝันว่าวันหนึ่งเขาอยากจะเป็นนักวิ่ง

เขาอยากจะเป็นนักกีฬาเขาไปเข้าค่ายแล้วไปกระทำชำราวเขาแบบนี้
หลังจากนี้เนี่ยทางสหวิชาชีพจะเข้าสอบปากคำเด็กหญิงผู้หญิงคนนี้ที่เสียหายนะคะ
เพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานก่อนจะส่งดำเนินคดีต่อไป

มันเป็นข่าวที่แบบว่าเหมือนเด็กอะมันจะต้องเข้ามาอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะได้ซ้อม
ไปอยู่ค่ายไปฝึก
ก็ไปซ้อมวิ่งอย่างนี้ค่ะแล้วก็เรียกเขาไปแล้วก็ไปใช้กลอุบายคือ แล้วครูเนี่ยมันมีคลิปเสียงออกมาด้วยอะค่ะว่าแบบเขามีการทำ

แต่ว่าพูดว่าแบบไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นไม่ได้มีการสอดใส่เข้าไปแต่เขาไปตรวจร่างกายแล้วต่อให้อะไรก็แล้วแต่คือ คุณก็ต้องโดนข้อหาอยู่ดี
เพราะว่าน้องเขาอายุไม่เกินสิบห้าแล้วคุณไปทำแบบเนี้ย หรือบางทีก็มีกระแสข่าวว่าเด็กแบบคบคุยกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุยกับครูหรือเปล่า อืมแต่ว่าเอาจริงๆ
ใช่ เพราะฉะนั้นคือคำว่ายินยอมไม่มีผลในเรื่องนี้ไม่ต้องเอามาอ้างเลย เพราะวันมัน
มีสองประเด็นแต่เขาบอกว่าสิ่งที่สะเทือนใจพ่อแม่มากที่สุด
คิดดูว่าเด็กจะต้องไปตรวจ

มันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่ควรจะเอาออกมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันก็มีอีกหลายอย่างว่าเฮ้ยหรือครูพยายามมีข่าวมาว่าครู
บกับนักเรียนคนนี้จริงเป็นแฟนกันจริง
เมื่อกี้พูดผิดไปเป็นวัด ถ้ำกระบอก วัดถ้ำกระบอก
ไม่ใช่พระบาทน้ำผู้นั้นอยู่สระบุรี

ยาเสพติดเลยอะใช่ไหมอืมใช่

สรุปแล้ววันนี้หมอสอง

ที่โดนจับตัวไปหนึ่งเดือนเต็มนะฮะ

นายแพทย์นพรัชรัตนวหะเนี่ยนะครับ

ทริปของเขาเนี่ยไปเก้าประเทศ
โพสต์สุดท้ายเดินทางไปประเทศมารี
ต่อมาเพจหมอสองก็ได้มีการเคลื่อนไหวระบุว่าตอนนี้

และกำลังจะเตรียมตัวกลับประเทศไทยแล้วครับ

มีรายงานที่โรงแรมโนโวเทลได้มีครอบครัวมสองเนี่ยมารอรับ
ทันทีที่หลังจากลงจากรถปุ๊บ
หมอสองก็ได้โผล่เข้ากอดครอบครัวด้วยความดีใจ

ถึงก็ปล่อยโฮเลยนี่ โดนขนาดนั้นเราคิดว่าเราอาจจะไม่ได้กลับมานะ

ซึ่งหมอสองเนี่ยเขาบอกเลยว่าสวมกางเกงขายาวไว้
หนวดเขาเนี่ยเห็นอย่างชัดเจนเลย
โดยมีตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็รถส่วนตัวนะฮะ

หมอสองก็มีท่าทีอมยิ้มเล็กน้อย

หมอสองจะต้องเดินทางก่อนที่จะให้ให้ทุกคนเนี่ย
จะต้องเดินทางไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อน

ในวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคม

ซึ่งอย่างที่บอกว่าหมอสองเนี่ย

คือจริงๆเขาบอกว่าประเทศแถบแอฟริกาค่ะ
แถบแอฟริกาเลยนะหลายประเทศนะคะ

ต้องมีไกด์ที่เป็นคนท้องถิ่น

อันนี้เขาใช้ไกด์ท้องถิ่นนะคะ
แต่ว่าบางทีเราไม่รู้ว่าไกด์ที่เราไปเจอนะ

ด้วย กับไกด์ผีแสดงว่าไกด์คนนั้นก็ต้องมีใบรับรองถูกไหมคะ เออแต่บางทีเขา
แบบส่งต่อกันไปอย่างนี้บางทีเราเราไม่รู้ว่าไกด์เราจะไปเจอแบบไหน

คือจริงต้องบอกว่าตอนนี้ประเทศแถบนั้นอะ
ประเทศแถบนั้นความวุ่นวายค่อนข้างเยอะค่ะ

บนั้นทั้งมาลีทั้งชาติบูกินาฟาโซ

เพราะว่าเขาเป็นประเทศยากจน
แล้วทีนี้ยิ่งช่วงนี้ที่เศรษฐกิจมันยิ่งแย่ลงไปหนักลงไปอีกอะ
ทางนั้นเขาก็สงครามกลางเมืองเขาก็มีแบบกลุ่มก่อการร้ายอย่างเงี้ยเยอะ
เพิ่มมากขึ้นอัตราการก่อเหตุมันก็เยอะเพิ่มมากขึ้น

ใช่แต่คือจริงต้องต้องบอกว่า

ถ้าเราดูตามพวกสารคดีต่างมันมันคือ
เมืองที่เราได้เห็นถึงอารยธรรม
เห็นถึงชนเผ่าเห็นถึงอะไรอย่างนี้จริง

เนื่องจากเขาวางแผนและเตรียมการกันมานาน

ฉันไม่ไปอยู่แล้วเธออะไรแปลก

เราต้องหาข้อมูลบางทีแบบเชื่อใครก็ไม่ได้อีก
เป็นคนที่รู้จักเราไว้ใจได้จริงค่ะ
ขนาดคนรู้จักอยู่เรายังไว้ใจไม่ได้เลยเนาะ

ไม่รู้แล้วเดินทางคนเดียวบางทีแบบ

มันไม่ใช่ประเทศที่แบบว่าโอ้โหเราสามารถติดต่อกันได้ตลอดเวลา

ก็ดีใจด้วยที่กลับมาอย่างปลอดภัยนะคะ

ซึ่งเขาบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันขอเงินพระจันทร์ วันนี้เตรียมข้อมูลมาแล้ว
หรือเขาเรียกว่าวันเออเนี่ยพจน์อานนท์ดูอยู่ใช่ไหม
อธิบายให้เธอฟัง หรือวันอมาวสีใช่ไหม อืม
ซึ่งถือว่าเป็นวันแรกของการก่อกำเนิดพระจันทร์ใหม่ พระจันทร์ใหม่
แล้วเราลอง เขาเชื่อกันอย่างนั้น ว่าจะเหมาะแก่การขอพรเป็นเลิกงามยามดี
การดึงดูดทรัพย์เพราะฉะนั้นใครเปลี่ยนกระเป๋าสตังค์หรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าดีนะฮะการงานจะราบรื่นค้าขายรุ่งเรืองรวมไปถึงอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งสำหรับวันเวลาขอไหว้พระจันทร์เนี่ยวันอังคาร
ที่ยี่สิบห้าตุลาคมเนี่ยตั้งแต่ห้าโมงสี่สิบข้อควรรู้
คือเขาบอกว่าหลังจากห้าโมงสี่สิบปุ๊บ ทำได้ไงวะ

อ๋อก็คือหลังจากอธิษฐานแล้วเนี่ยงดใช้กระเป๋าใบนั้น

ฐานงดใช้เงินในกระเป๋าที่เราอธิษฐานเป็นเวลาหนึ่งวัน
ทุกครั้งที่เราอธิษฐานขอพรในอมวศรีเนี่ยแม้ว่าช่วงเวลานั้นเราจะไม่เห็นพระจันทร์ก็ตาม
แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่พระจันทร์เนี่ยก่อกำเนิดพลังงานใหม่ขึ้นมา
เป็นวันที่พระจันทร์มีพลังดีงามที่สุดจึงมีความเชื่อในการอธิษฐานขอพร
นะก็หมอช้างเขาบอกอย่างนั้นแต่ก็ราศีที่หมอช้างเขาเตือนนะฮะ
จริงแล้ววันสุริยุปราคาเนี่ยตั้งแต่สี่โมงจนถึงสองทุ่ม
หลังจากวันนี้ปุ๊บเขาบอกสองราศีเนี่ยคุณดูดีดีค่ะ
ปลายเดือนตุลาเนี่ยน่าจะวุ่นวายเมฆกับตุล
ก็คือสองราศีเนี่ยคือคุณดูแล้วโดนลาหูอยู่แล้ว อ๋อเหรอคะ ชีวิตคุณก็จะเริ่มวุ่นวายมากขึ้น
เมษก็คือราศีดวงเมืองประเทศไทยด้วยหรือคนที่เกิดสิบสี่เมษาถึงสิบสี่พฤษภา
ตุลนะฮะ ให้ท่องคาถาสุริยะประพากับจันทรประพาเนาะ
เพื่อป้องกันต่างไว้อะไรอย่างนี้
ดูสิพี่ มีคาถาอยู่นี่อะคาถาขึ้นให้คุณผู้ชมก็แล้วแต่ความเชื่อ
มีคาถาด้วยเหรอ มีคาถาเกี่ยวกับเนี่ย แต่สองรา

คนนะคือควรงดใช้เงินในกระเป๋าที่อธิษฐานขอพรไปแล้วอ๋อ
คนก็เลยส่งมาเมื่อกี้นี้ว่าอ๋ออย่าว่าแต่งดเลยค่ะ

เปิดกระเป๋ามาขอพรก็คือในนั้นไม่มีเลยนะ

ไม่ต้องงดหรอกค่ะเพราะมันไม่มีจะให้ใช้แล้วค่ะ

ฉันยังหายใจไม่สะดวกเลยจริงนะ
ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรแต่ถือว่าวันนี้พระจันทร์มีพลังงานดีใช่ไหมแม่
ตายต้นหอมหล่อนเกิดวันสุริยุปมาพระ ลาหูเอ้ยลาหูอมพระอาทิตย์เลยนะเยต้นหอม
พี่ต้นหอมเกิดวันนี้ เออนั่นแหละวันที่คนดีๆแปลกๆของมันเกิดเนี่ย อืม
ไปพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมากันค่ะ
โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
เดตกันค่ะเรื่องของคดีแชร์ฟอเรค สาม ดีนะคะ
วันนี้คุณโตศักดิ์สิทธิ์เองก็เข้าไปพบ ดี เอส ไอ ในฐานะที่เป็น พยาน
เรียกว่าพยานนะคะเป็นพยานอ่าเป็นพยานถูกต้อง
คือคุณโตเองเนี่ยค่ะก็มีการนำหลักฐานเข้าพบร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูลนะคะ
มนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบไปพร้อมทนายค่ะ
เพื่อที่จะให้การในฐานะพยานของคดีการลงทุนแชร์ลูกโซ่ฟอเร็กสามดี
ซึ่งคุณโตเขาไปถึงปุ๊บก็คือเดินเข้าห้องสอบสวนทันที
ตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่อย่างใดนะคะ
ก็เมื่อเวลาสิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีก็มีการให้สัมภาษณ์กันอีกทีนึง
เรื่องของคดีความเขาบอกว่าใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงในการที่แบบว่า
เข้าไปคุยอะค่ะก็มีการบอกว่าได้รับเชิญมาให้ข้อมูลในฐานะพยานพร้อมกับนำหลักฐานมามอบให้
แล้วก็ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยตามที่เคยให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ทั้งหมด
โตบอกแล้วตนก็ไม่ได้รับเงินที่เคยลงทุนกลับคืนมาเลยนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ไม่ได้ชี้แจงว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดนั้น
เพราะขณะนั้นยังไม่ทราบว่าคืออะไร
รับว่าการมาพบเจ้าหน้าที่ ครั้งนี้เนี่ยตื่นเต้นเล็กน้อยแต่ไม่ได้กังวลใจอะไร
เมื่อถามว่ามีการชักชวนผู้อื่นมาร่วมลงทุนหรือเปล่า
คุณโตก็บอกว่า ดี เอส ไอ เนี่ยเขาตรวจสอบแล้วนะคะ
ไม่พบว่า downline ก็คือเอาง่ายๆคุณโตเขาไม่มี downline หรือว่าลูกข่ายของตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์เลย
จากนี้ก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับ ดี เอส ไอ อย่างเต็มที่ค่ะ
สำหรับการสอบปากคำครั้งนี้พนักงานสอบสวนก็มีการเชิญคุณโตมาสอบปากคำ
ก็คือมันมีการเชื่อมโยงกันไปนะคะ
ส่วนการสอบปากคำครั้งนี้เนี่ยก็คือ
มันมีการเชื่อมโยงกับทองของคุณกระทิงแล้วก็คุณบอลนะคะ
ของคุณกระทิงกับคุณบอลเนี่ยก็ยังมีกำหนดการที่จะเข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ในฐานะพยานเช่นเดิมก็คือวันที่สองพฤศจิกายน
อยากไปลองฟังเสียงคุณโตกันว่าว่ายังไงบ้าง
คำถามก็คือก่อนก่อนที่จะมีคดีที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทำไมคุณโตถึงไม่ออกมาชี้แจงในเรื่องของความบริ
ไม่ทราบด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรนะตอนนั้นณตอนที่เรื่องเกิดขึ้นนะครับ
ครับ อ่าวันนี้เนี่ยผมก็เลยเตรียมข้อมูลทุก ๆ อย่างนะครับ มาให้กับเจ้าหน้าที่ครับ
เข้าไปมีความรู้เกี่ยวกับ ฟอเร็กซ์ ครับ ตรงนี้ ตรงเราได้ศึกษาไหมว่า
Forex มันเป็นยังไงแล้วเราได้เข้าไป อ่า จริง ๆ เรื่องอ่าเหมือนกับ
ครั้งที่แล้วที่ผมผมผมให้สัมภาษณ์ไปแล้วหมดทุกอย่างนะครับ อ่า ครับ
จริงๆเรื่องเดิมเลยไม่ได้มีอะไรเลยครับ แล้วก็วันนี้ก็
วันนี้จริงๆก็ ผมไม่เคยมาแบบมามา
อืมนั่นก็คืออย่างที่บอกโตเป็นผู้ลงทุนอืมนะฮะ
ซึ่งครั้งหนึ่งโตเคยเคยเล่าให้เราฟังว่าเล่าให้สื่อมวลชนทุกคนฟัง
พร้อมนั่นแหละว่าตัวเองไปเล่นบาสกับกลุ่มเล่นบาสแล้ว
แรกก็เห็นเขาทำอะไรกันเหรอ แล้วก็เห็นมันมีรายรับ
อย่างที่บอกสองปีแรกมันมีจริงจริงค่ะ
สองเข้าสู่ปีที่สองกว่าเท่านั้นแหละ อืม
สามเดือนรู้แล้วว่าโดนโกงก็เลยหมดเงินไปอืม
ครั้งแรกที่ทำไมโตไม่ออกมาครั้งแรกเขาบอกเขาก็อายเป็น
ใช่เขาบอกเลยตั้งแต่แรก เขาก็อายเป็น เนี่ย
เขาก็บอกเขาก็อายเป็นแล้วที่สำคัญของ น้องกระทิงกับน้องบอลวันที่สองใช่ไหมคะ ใช่
กระทิงกับบอลไปวันที่สองเนอะอืม
เขาก็พูดไปเลยว่าเนี้ยสิ่งที่เขาโดนมาตลอดอะอืม
ว่าเขาก็โดนไปเจ็ดแสนแล้วก็ยังไม่ได้คืนเลยอืม
แล้วคุณคิดดูสิว่าเงินหมุนเวียน มีรายชื่อออกมาหกหมื่นรายชื่อ
คนที่โดนเยอะมากถูกแต่คนที่แจ้งความตอนนี้ยังไม่ถึงหมื่นเลย
เก้าพันกว่าคนแต่มีหกหมื่นคนอะทุกคนจะต้องลงทุนอย่างต่ำนะ
คนละห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นบาทจริงจริง ห้าหมื่นโห
ก็กี่ล้านอะ เป็นพันแล้วมั้ง เป็นหมื่นล้านหนู
มูลค่าความเสียหายเป็นหมื่นล้านจริงจริง อ่า อะก็เดี๋ยวรอดูทางตำรวจแหละ
ตอนนี้มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของทางตำรวจทั้งหมดแล้วนะคะ ไปดูที่อังกฤษกันหน่อยดีกว่า
เขาได้นายกคนใหม่แล้วนะคะไวมาก นายกเด็กกว่าพวกเราอีกแองจี้ นายกถือว่าเป็น คุณแม่เขาสี่สิบสอง
เขาเด็กกว่าแม่แหละแต่เด็กกว่าหนูหนูอายุน้อย แต่จะพูดให้ฟังว่ามันเป็นการเปลี่ยนโลกเลยนะ
เพราะหนึ่งนายกคนนี้ไม่มีคู่แข่งอันดับหนึ่งก่อนเลย
สองนายกคนนี้เป็นขอใช้คำว่าผู้ลีภัยได้ไหม ก็เป็นเชื้อสายเขาเขาเขาเกิดที่อังกฤษค่ะ
ตัวเขาเกิดที่อังกฤษแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เกิดที่อินเดียแล้วเขาก็ย้ายไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษ
ลีภัยด้วยซ้ำไปมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่มีเชื้อสายเอเชีย ใช่
อินเดียเลยใช่ก็เอเชีย คนแรก คนแรกค่ะ เอเชียคนเล็ก คนแรก แล้วก็ถือว่าเป็น
นายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในรอบสองร้อยปีอะ สี่สิบสอง อืมอายุสี่สิบสองคือ
ต้องบอกว่าริชี่ซูนักคนนี้เนี่ยอดีตเขาเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง
ตอนที่ลิสทรัสจะได้ขึ้นเป็นนายกเนี่ยเขาก็คือตัวเต็งคู่แข่งลิสทรัสนี่แหละ
แต่ว่าลิสทรัสเนี่ยได้รับเลือกไปเป็นหัวหน้าพักอนุรักษ์นิยมใช่ไหมคะ
ก็เลยได้เป็นนายกโดยปริยายหลังจากที่บอริสจอนสันลาออก ทีนี้ลิสทรัสดำรงตำแหน่งอยู่ สี่สิบห้า วัน
เรื่องของโอ้โหตอนนั้นอังกฤษเจอทั้งวิกฤตเรื่องค่ะ ไฟพลังงานน้ำมันเศรษฐกิจ
ทุกอย่างมันแบบละเนละนาดมากจนสุดท้ายเขาประกาศลาออกเมื่อพระฤหัสบดีที่แล้ว
แล้วบอกว่าจะมีการเลือกผู้นำก็คือหัวหน้าพักคนใหม่ภายในอาทิตย์นี้ได้แน่นอน
วันจันทร์เมื่อวานนี้ประกาศเลยที่ประกาศเลยเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อดีตนายกรัฐมนตรี และสามค่ะสามก็คือ ชื่ออะไรแล้วนะ ไปไหนแล้วล่ะ
ซึ่งเขาบอกว่ามีข่าวแบบนี้ค่ะว่า

ออกจากการแข่งขันเลือกผู้นำพรรค
ก็เลยได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของอังกฤษทันทีนะคะ
คุณพ่อคุณแม่เป็นคนอินเดียอบพยพมาจากแอฟริกาตะวันออก
คุณพ่อเนี่ยเป็นแพทย์เวทปฏิบัติทั่วไปส่วนคุณแม่เปิดร้านขายยาของตัวเอง
เส้นทางการเมืองเริ่มเป็นสสสมัยแรกเจ็ดปีก่อน
ได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง
เป็นรัฐมนตรีช่วยก่อนใช่เป็นรอมชคลังก่อน
หลังจากนั้นก็ขยับขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ในในรัฐมนตรีที่ผ่านมานี้นะคะ

ทำไมอังกฤษเปลี่ยนนายกภายในหกสี่ห้าปีเนี้ย เฟี้ยวเนอะ
เปลี่ยนกันเยอะมากเกิน
เขาบอกถ้าย้อนกลับไปสี่ห้าปีนี้นายกอังกฤษเปลี่ยนกี่คนแล้ว
แต่ถ้าเอาปีนี้ปีเดียว๓คนปีนี้ปีเดียว

ร้อยหกสิบห้าวันอังกฤษมีนายกสามคน
สู้เมืองไทยไม่ได้แปดปียังคนเดิมอยู่เลย

ของที่นู่นเขา เขาบริหารให้นี่เขาก็ไป

มันอาจจะคนละต่างกรรมต่างวาระ

เราคนเชียร์เยอะไงให้อยู่ต่อก็ดูแปดปีไง

คุณลองไปย้อนดู ก็ไปนั่งเรือก็คนก็บอกให้อยู่ต่อ

แต่ก็ดูว่าตอนนี้เขาดูเรื่องการบริหารของเขาไง

จู่ช่วงโควิดเอ่ยอะไรหลายอย่าง
คุณดูช่วงนี้เฉพาะปีนี้เนี่ยยังไม่ทันจะสิ้นปีเนี่ยสามคนแล้ว

คนก่อนหน้านี้สี่สิบกว่าวันนะ

เป็นนายกแล้วคุณย้อนกลับไปว่าก่อนในช่วงที่รู้สึกจะมีปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจของอังกฤษ
คือจริงต้องบอกว่า คือเรื่องเรื่องบอริสจอนสันเนี่ยเป็นนายกช่วงช่วงโควิดใช่ไหมคะ ค่าเงินปอนด์ลดเงินค่าเงินอะไรทั้งหลายเนี่ย
ซึ่งแน่นอนช่วงโควิดเศรษฐกิจพังทั้งโลกไม่ต้องพูดถึงอังกฤษเองก็พังเหมือนกัน

ซึ่งจริงอังกฤษคือประเทศแรกเลยที่ปลดล็อกนโยบายทุกอย่าง
เพราะว่าคนในประเทศไม่ไหวแล้ว
แต่ตอนนั้นเนี่ยด้วยการบริหารงานสถานการณ์โควิดสิบเก้า

บอริสเลยขอลาออกจากหัวหน้าพัก

เขาบอกว่าเขาเนี่ยเข้ามาในขณะที่อังกฤษ

ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจปัญหาวิกฤตพลังงานปัญหาสงครามรัสเซียยูเครน
ซึ่งพอการเปลี่ยนแปลงที่มันค่อนข้างจะไวและเยอะคนตั้งรับไม่ทัน
ทางด้านแบบกลุ่มการเงินเขาก็แพนิกกันไปหมดกลายเป็นว่า
พอเปลี่ยนนโยบายเรื่องนี้ปุ๊บเศรษฐกิจของอังกฤษก็พังหนักเข้าไปอีก
แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ
ในกลุ่มก้อนการเมืองเองก็เริ่มระส่ำระสายแล้ว
จากวิกฤตเศรษฐกิจลามมาเป็นวิกฤตการเมืองภายในประเทศ
แล้วก็กลายเป็นว่ารัฐมนตรีใหญ่ในคณะ
รัฐมนตรีของลิสทรัสเองก็ลาออก
แล้วพอโหวตเสียงไปก็ได้เสียงปริ่มน้ำกฎหมายก็ผ่านไม่ได้อีก
ชีวิตของนายกคนนี้อายุสี่สิบสองใช่ไหม

ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ปกติแล้วถ้าเป็นนายกเขาจะเป็นคริสต์ใช่ไหมฮะ
ศาสนาคริสต์ส่วนใหญ่เลยเป็นฝรั่ง
เป็นฮินดูถือว่าเป็นนายกอังกฤษคนแรกที่นับถือฮินดู
ผิวสีคนแรกด้วยผิวสีคนแรก
แล้วก็ชีวิตของเขาที่วันนี้คนไปติดตามกันเยอะเยอะตัวเองพยายามนั่งอ่านอยู่เขาบอกว่าครั้งหนึ่ง
สุนัขเนี่ยเคยเป็นเขาไปเข้าเรียนที่โรงเรียนเอกชน นะฮะที่รู้สึกจะเป็น ปรากฏไปทำงาน ค่ะ
เป็นพนักงานเสิร์ฟร้านอาหารอืมที่เมืองช่วงปิดพักฤดูร้อนเด็กอังกฤษ
เขาก็จะเรียนทำทำทำทำการไปพบรักกับอภิมหาเศรษฐีด้วยนะ
ลูกของเศรษฐี ลูกของอภิมหาเศรษฐีแล้วก็แบบว่าเหมือนแบบว่าภรรยาคนนี้ก็แบบผลักดัน
สามีตัวเองมาตลอดอะไรอย่างเงี้จนแบบว่าซึ่งภรรยาของเขาที่เขาถือว่าเป็นเศรษฐีระดับพันล้านดอลนะ
คือภรรยาเขาอะค่ะเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐีนักธุรกิจผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทด้านไอทีรายใหญ่
ไปเจอกันไปเจอกันตอนที่เรียนโทอยู่สแตนฟอร์ดที่สหรัฐ
อินเดียเหมือนกันใช่เป็นคนอินเดียเหมือนกัน
ใช่ค่ะคือมหาเศรษฐีที่ว่าคือนารายมูรตีเป็นคนอินเดียเหมือนกัน
ไปเจอกันตอนเรียนที่สแตมฟอร์ดที่อเมริกาคือจบออกซฟอร์ดที่อังกฤษใช่ไหมคะปตรี
แล้วก็ไปเรียนปโทแซมฟอร์ตต่อที่อเมริกาแล้วก็ไปเจอภรรยา
อยู่พักหนึ่งเลยก่อนที่จะมาเข้าสู่วงการการ
ใช่เพราะว่าเขาก็เรียนบริหารมาแล้วเขาก็อยู่คลังมาก่อน
ดูแล้วก็น่าจะมีน่าจะมีความเป็นไปได้ที่ดี
ที่ที่อาจจะทำให้เศรษฐกิจอังกฤษมันมันดี
เขาบอกว่าคนนี้ก็น่าจับตามองอีกอย่างหนึ่ง
เนื่องจากว่าเขาคืออภิมาเศรษฐีคนหนึ่ง
ที่ทำเกี่ยวข้อโตมาจากไอทีอะไรอย่างนี้

เมื่อเมื่อคนคนรวยมาบริหารประเทศคนอังกฤษ

เขาจะเข้าใจถึงค่าปัญหาค่าแรงงานเหรอ
แต่ก็ต้องดูเพราะว่าพ่อแม่ก็เป็นผู้อพยพมา

ก็ต้องต้องดูแหละก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง

นะ เดี๋ยวฉันจะไปแลกเหรียญละเหรียญเหรียญเอเปก
ใช่ไงก็เรารอลุ้นเอเป็กดีกว่าของเราอะ
อังกฤษอาจจะไกลตัวไปหน่อยหนึ่งหลายคน

เขาไม่ได้อยู่ ใช่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ในกับเอ

เช่นว่าหลังเอเป็กเนี่ยเขาว่ากันว่าจะมีการยุบสภา

ว่ากัน ติดตาม เราก็ต้องจับตามองว่าเราจะเปลี่ยนนายกหรือเปล่า ใช่ไหม

ปีนี้ยังไม่ครบปีด้วยค่ะสิบเดือนใช้คำว่าสิบเดือน
บอกเปลี่ยนกันมาหกเจ็ดคนเนี่ยภายในปีนี้

โอเคไปแองจี้บอกว่าเบรกดีกว่า

โฮนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่มเซรั่มลดเลือนริ้วรอย
สรุปแล้วยอดของโตโน่ได้เท่าไหร่หกสิบเท่าไหร่จ้าหนู
ล้าน แปดล้านอ๋อเขายังเปิดรับบริจาคอยู่นี่ใช่ไหมคะ
สิ้นเดือนนี้ก็ถึงอนุโมทนาอย่างน้อยก็ได้เรียกได้ว่าสองประเทศเนอะ
ที่นครพนมด้วยแล้วก็ที่แขวงคำม่วงก็จะได้แบ่งคนละครึ่ง
อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ผ่านมาก็ได้สมสมเรียกว่าสมความตั้งใจของโตโน่แล้วล่ะ
ก็หวังว่าหวังว่ามันจะเกิดผลอะไรจาก ว่ายน้ำเสร็จดราม่าก็เสร็จ
ถูกต้องไหมดราม่าก็โอเคละก็ตีกลับก็ดีขึ้น
ราม่าอย่างอื่นคือเขาบอกว่าเนี่ยเมื่อเงินอะเอกชนคือพวกเราน่ะดาราไม่ใช่พวกเราสิ
อย่าแบบเอาเงินเขาแบบว่าแล้วมัน
เข้าระบบต้องทำอันนู่น
มันก็มีคำพูดกันมากขึ้น แต่วันนั้นที่ไหว้ ไม่ได้เป็นเงินสดใช่หรอแม่เป็น

เงินที่โอนโอนกันไปเข้ามูลนิธินะ

ให้โรงพยาบาลแต่เขาจะให้เป็นของไปเลยไม่ใช่หรือไม่เดี๋ยวเขา อืม

มันก็ควรจะเป็นของเพราะว่ามันจะตัดขั้นตอนไง

จริงคุณอนุทินเขาก็มีการพูดชื่นชมคุณโตโน่ก่อนวันที่จะไหว้จริงอยู่แล้ว หกสิบแปดล้านห้าแสน

พูดตรง คือมิ้นเห็นคนทำภาพออกมาแล้วเขาเอาตัวเลข แบบ เออหกสิบคน หกสิบ คนอะ
ใช่ไหมล่ะเพราะมันนั้นโอเคล่ะเราต้องเล่าหลายคนร่วมใจกันไหว้
อย่าใช้คำว่าหนึ่งคนไหว้เพราะมันไม่ใช่หนึ่งคนแต่หนึ่งคนกระโดดลงอะจริง
นึกออกป่ะแต่ตอนไหว้อะมันหลายคนไหว้ น่ะหนู มาแล้วเนี่ย
หนึ่งคนไหมลูก ตอบ ครึ่งร้อยอะ ครึ่งร้อยยี่สิบอะ แต่โอเคมันก็เป็นโครงการดีๆ
เพื่อสังคมไทยอย่างน้อยโตโน่ก็ได้ช่วยเราไม่รู้แหละไอ้หกสิบกว่าล้านเนี่ย
นะฮะจะกี่คนไหว้ก็แล้วแต่แต่ก็ได้เงินมาสมบรรลุความตั้งใจอืม
ซึ่งยอดเงินที่ทุกคนลงมือทำเนี่ยมันเกินเป้าไปมากความดีงาม
นครพนมท่าแขกเนี่ยผมขอตอบแทนน้ำใจทุกท่านรวมถึงองค์
พญาศรีสัตนคราชและพญานาคทุกองค์ในการบวชครับ เขาก็จะบวช ซึ่งได้ปรึกษา
พระครูก็คือวัดพระธาตุพนมวรวิหาร ตามความเชื่อตามหน้าที่ตามประเพณี
ของผู้ชายไทยอย่างผมด้วยความเต็มใจ นะจะเป็นไปได้ก็จะไปฝั่งลาวด้วย
แต่คงเป็นช่วงปีหน้า เพราะต้องทำงานของปีนี้ รู้สึกโตโน่จะรับหนังเอาไว้
ภาพยนตร์แล้วก็คอนเสิร์ตที่รับเอาไว้ก็ขอให้เสร็จสิ้นก่อน
รวมถึงการประชุมกับคุณหมอคุณพยาบาลเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
หกสิบแปดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท
ในการซื้อเครื่องมือแพทย์ครั้งนี้ ไป ดูเรื่องของคุณอิงฟ้าวราหะหน่อยค่ะ
คืนนี้เนี่ยจบข่าวใส่ไข่หนึ่งทุ่มพอดีนะคะก็ ช่วยกันโหวตหน่อย
สำหรับอิงฟ้าคือต้องบอกว่าแบบติดหูเป็นแบบท็อปตัวท็อปด้วยนะคะ
คือด้วยความที่แบบว่าสวยมีเสน่หยิ้มเก่งทำให้เป็นที่จับตามองของแฟนนางงามทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็เรียกว่าโชว์ศักยภาพให้เห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องสเต็ปการเดิน การร้องเพลงต่างๆที่เขาฝึกฝนมาอย่างดีนะคะ
แล้วก็ฝากผลงานที่โดดเด่นมากทั้งชุดบาหลีเองชุดประจำชาติรอบพีริม
แฟนๆคนไทยก็คือเรียกว่าเอาละลุ้น ช่วยกันลุ้นจริงๆว่าแบบจะคว้ามงกลับมาบ้านเราได้หรือเปล่านะ คะ นี่อืม
บวกกับความป๊อปปูล่าเนี่ยค่ะเรียกว่าถ่ายทอดออกมาได้เป็นตัวเองในทุกกิจกรรม
ทำให้อิงฟ้าอยู่ในกระแสเขาเป็นกระแสมาตลอดนะคะบอกว่าเป็นตัวเต็ง
หลายสำนักเขาบอกยก ให้เป็นท็อปแบบท็อปไฟท์ทันทีก่อนวันตัดสินด้วย
เขาเดินดีด้วยคือเห็นจังหวะเดินเขาเล่นกล้องเล่นอะไรมันเออมันมีเสน่ห์มันดูเป็นธรรมชาติ
ก็ส่งกำลังใจไปเชียร์อิงฟ้ากันได้นะคะ ที่อินโดนีเซียวันนี้รอบ final หนึ่ง
ทุ่มตรง นี่ไง นี่ไง top ไฟว์เนี่ย
มีเช็คบราซิลไทยอินโดเวเน
ก็คือคืนนี้ก็ต้องดูหน้างานอะแม่แมททิวดีนที่บินไปเนี่ยเหรอไปนะคะ
แมททิวดีนไปเป็นพิธีกรเนาะ ใช่ไหม น่าหนู น่าจะใช่นะครับเพราะที่พี่แมทเขาก็อยู่เวทีนี้แหละ
แต่ก็คืองานนี้เราลุ้นตอบคำถามแหละยืนยืนห้าคนว่ามงจะลงใคร
ทั้งชื่อเสียงทั้งกิจกรรมทั้งอะไรก็คือยืนท็อปตลอด
แต่เด็กคนนี้น่าจะดวงดีนะ เพราะอะไรแบบนางแบบ เป็นแบบว่าการปฏิวัติ ก็นั่นแหละ ชุด
ริมก็ชุดสีแดงเพลิงแต่วันนี้ดูซิว่าจะใส่ชุดอะไรรอลุ้นอยู่
เพราะว่าน้องก็บอกดีเทลเรื่องชุดวันนี้จะใส่อะไรคนกระเทยก็ลุ้นอยู่แม่ไปนะวันนี้
โอเคเบรกเนาะ อืมค่ะ
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา